กลับมาว่าถึงเรื่องของซีเกมในหนนี้นะครับ

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่แฟนกีฬาชาวไทยนั้นสนใจ
แต่วอเล็กบอลหญิงไทยของเรากับการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้
ต้องบอกตรงว่าเราเหนือกว่าเขาค่อนข้างเยอะนะ

แต่ว่าเป้าหมายสำคัญคือการเตรียมทีม
สำหรับรอบคัดเลือกโอลิมปิกของโซนเอเชีย
ซึ่งจะแข่งกันช่วงเดือนมกราคมปีหน้า
แต่กว่าจะมาเป็นนักกีฬาขวัญใจมหาชน
วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยบอกตรงว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
พวกเธอนั้นต้องผ่านการซ้อมอย่างหนักแล้วก็เต็มที่
กับทุกการแข่งขันจริงติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าปัจจุบันวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
เป็นทีมกีฬาขวัญใจของคนไทย
แม้ว่าภารกิจหลักในตอนนี้คือการคว้าสิทธิ
แข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายที่ประเทศญี่ปุ่น
แต่กว่าจะเป็นฮีโร่ในวันนี้
บรรดานักกีฬาห้าเซียนต้องผ่านทวนาเมนต์แรก

เพราะเป็นมหากรรมกีฬาที่ใกล้ชิดกับคนไทย
ทำให้ทุกครั้งที่ลงแข่งขันจะมีความกดดัน
หากนักกีฬารุ่นใหม่ผ่านจุดทดสอบนี้ไปได้
ก็จะก้าวไปสู่นักกีฬาอาชีพที่แท้จริง

แล้วก็อยากป้องกันแชมป์ให้ได้อีกสักหนึ่งสมัยค่ะ
ฝากแฟนๆทุกคนนะคะมาส่งกำลังใจเชียร์พวกเรานะคะ
ก็อยากให้ส่งกำลังใจมาเชียร์พวกเราเยอะค่ะ
และเป้าหมายเดียวคือการป้องกันแชมป์
ทีมในอาเซียนพัฒนาขึ้นมาอย่างแข็งแกร่ง
ดังนั้นทีมไทยก็ต้องแข็งแกร่งกว่าเดิม

ว่าเราจะรักษาแชมป์ไว้ได้นะครับใน
ในปีนี้การได้เหรียญทองรวมของประเทศไทย

เพราะว่าหนึ่งในเหรียญของวอเล็กบอลเนี่ย
นะคือเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ
ลับที่ทำให้ทีมวอเล็กบอลหญิง
ก้าวมาเป็นฮีโร่ของคนไทยกว่าสิบปี

ก็คือพรแสวงที่ฝึกซ้อมหนักต่อเนื่องเป็นแรมปี
ก็คงไม่ใช่งานยากในการคว้าเหรียญทอง